เรื่องหนึ่งที่ตอนนี้สังคมก็จับตามอง
ถึงการทำงานของสายด่วนฉุกเฉินหนึ่งหก
ซึ่งจริงสายด่วนฉุกเฉินถือว่าฉุกเฉินจริง
โทรไปเรียกรถพยาบาลรถเจ้าหน้าที่จะมารับผู้ป่วย
ภายในเวลาที่เขาการันตีไว้คือไม่เกิน สิบ นาที

เขาจะสกรีนเบื้องต้นแล้วบอกได้ว่าอาการแบบนี้

เพราะว่าบางคนนึกอะไรไม่ออกเจ็บป่วยนิดหน่อยโทรหา
เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเสียค่ารถอะไรมารับ
ซึ่งจริงอันนี้เจ้าหน้าที่เขาขอความร่วมมือมา
ให้เป็นเหตุแบบฉุกเฉินจริงเกี่ยวกับชีวิตจริง
เป็นหมายเลขโทรศัพท์ที่สำคัญมาก

แต่คราวนี้มันเกิดเหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ

หนึ่งหกหกเก้า หวังจะพึ่งให้รถพยาบาลเข้ามารับสามีของเธอ
เพราะสามีของเธอเกิดอาการปวดหัวอย่างรุนแรง
แทบจะทนไม่ไหวหัวแทบจะระเบิดอยู่แล้ว
แต่ปรากฏว่าคนในสายเสียงงวงเงียมาก
เพราะว่าตอนนั้นที่ผู้หญิงคนนี้โทรไปคือสักประมาณตีหนึ่ง

และท้ายที่สุดไม่ได้ส่งรถฉุกเฉินมารับนะครับ
กลายเป็นเรื่องเป็นราวที่ทำให้สามีของเธอเสียชีวิตในที่สุดนะครับ
นางประนอมชื่นใจอายุหกสิบห้าปีจัดงานศพให้กับสามี
ที่บ้านที่ท่าลาศที่หมู่สามตำบลนาโศ
อำเภอกุฎชุมจังหวัดยะโสธร
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับ
หลังจากที่นายสมจิตชื่นใจอายุหกสิบห้าปี
สามีของนางประนอมเสียชีวิตจากโรคประจำตัว
เบาหวานและความดัน

บอกว่าเวลาตีหนึ่งของวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
เกิดอาการปวดหัวอย่างรุนแรงกระทั่งทนไม่ไหว
เวลาตีสี่ยี่สิบเก้านาที
คุณป้าประนอมก็เลยได้ให้หลานอายุ สิบเอ็ด ปีเนี่ยนะครับ
หลานน้อยเองหลานตัวน้อยนิดเดียว

แต่ก็ต้องรีบโทรศัพท์เพราะคุณป้าประนอม
กำลังดูแลสามีอย่างใกล้ชิด

เท่าที่จะคิดหมายเลขโทรศัพท์ออกนะครับ
เพราะว่าเป็นสายด่วนการแพทย์ฉุกเฉินถูกต้องไหม

จากนั้นคุณป้าประนอมก็ได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ในสาย
ซึ่งเจ้าหน้าที่ในสายพูดคุยด้วยเสียงงวงเงีย

แล้วเจ้าหน้าที่บอกว่ายังไม่ถึงเวลาทำงาน

จะมารับได้ก็เวลาแปดโมงเช้า
ถ้ารีบก็ให้ไปหารถคันอื่นมารับเอง

อันนี้ป้าประนอมบอกว่าคุยกับปลายสายเขาว่าอย่างนั้น

ประนอมบอกว่าตอนนั้นวินาทีนั้นไม่รู้จะทำยังไงต่อนะฮะ
ขณะนั้นสามีก็อาการไม่ดีขึ้น
ปวดหัวหนักมากเลยหัวแทบระเบิดอยู่แล้ว

จนกระทั่งได้พบกับรถกระบะของสมาชิกอบตในหมู่บ้าน
ไหว้วานให้ช่วยพาไปส่งโรงพยาบาลกุฎชุม

เมื่อทางโรงพยาบาลกุฎชุมเห็นอาการของคนไข้
ก็รีบส่งต่อโรงพยาบาลยะโสธรทันทีนะครับ
โดยโรงพยาบาลทั้งสองแห่งก็เร่งทำการรักษา
แต่เวลาเที่ยงคืนเจ็ดนาที
เข้าสู่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์

ก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลยะโสธรนะครับ
สำหรับการเสียชีวิตนั้นทางญาติก็พอเข้าใจว่า
อาจจะเป็นเพราะโรคประจำตัวที่รุมร้าว
แต่ก็ยังติดใจว่าทำไมบริการการแพทย์ฉุกเฉินของรัฐ
จึงบอกปัดคนไข้ที่อาการหนักใกล้ตายแบบนั้นนะครับ เขาก็ถามว่าป่วยหนักอยู่บ่ก็หนักเกินไปว่าใดแล้วว่าจัง มันเด็กอยู่ใหญ่เขาก็วางสินะเอาไปไหนที่เดี๋ยวมาหับโมงสองโมงเดี๋ยวเอา คันว่านั่นก็ไปหับขั้นไปเอารถขั้นใหม่ก็วางสินะ เออเนี่ยนะครับ
คุณป้าประนอมก็เล่าให้ฟังบอกแบบนี้บอกตอนนั้น
โอ้โหไม่รู้จะพึ่งใครแล้วนะครับ

แต่ทำไมไม่มีใครมารับนะฮะ
ด้านของคุณหมอธนุษย์กล้วยเจริญพาณิชย์
รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดยะโสธร
พร้อมกับเจ้าหน้าที่ก็นำพวงกรีดไปเคารพศพของนายสมจิต
แล้วก็เยี่ยมให้กำลังใจกับญาติ
รวมถึงรับฟังข้อร้องเรียนปัญหาที่เกิดขึ้น
โดยทางคุณป้าประนอมแล้วก็ลูกหลานของผู้ตายนะครับ

ผู้ตายคุณลุงสมจิตมีโรคประจำตัวอยู่แล้ว
แต่หาก หนึ่งหกหกเก้า ไม่บอกปัดแบบนั้น
อาจจะส่งโรงพยาบาลช่วยเหลือได้ทันอาจจะยังไม่เสียชีวิต
และถึงแม้ว่าจะเสียชีวิต
ก็คงไม่ติดใจในเรื่องของการให้บริการ
ถ้ามารับนะนะถ้ารถฉุกเฉินมารับนะ
ถ้าเหมือนกับแสดงความกระตือรือร้นมารับทันท่วงที
คือทุกวินาทีมีค่าสำหรับผู้ป่วยนะครับ
แล้วก็โดยเฉพาะผู้ป่วยฉุกเฉินด้วยนะครับ

เห็นค่าชีวิตของคนให้เหมือนกัน
ไม่ว่าจะรวยไม่ว่าจะจนมีเงินไม่มีเงินก็ตามนะครับ

ว่าขณะนั้นรถมันไม่ว่าง
ติดไปรับผู้ป่วยอื่นที่ฉุกเฉินเหมือนกันหรือเปล่า
หรือว่าเจ้าหน้าที่ละเลยการปฏิบัติหน้าที่
ไม่ใส่ใจการทำงานหรือไม่
เพื่อให้ความเป็นธรรมแก่ทั้งสองฝ่ายนะครับ
และที่สำคัญต้องนำไปปรับปรุง
และพัฒนาการให้บริการต่อไป

ไม่เกินสิบนาทีอย่างช้านะรถจะไปถึง
แล้วก็เป็นหมายเลขโทรศัพท์ที่ให้ประชาชนคนไทย
โทรก่อนเลยนึกถึงเหตุการณ์ฉุกเฉินก็หนึ่งหนึ่งหกเก้านะคะ